ครับเราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องการถึงแก่อนิจกรรม
ด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลันของดรสุรินพิสุวรรณนะครับ
เมื่อประมาณช่วงบ่ายสามที่ผ่านมา
เชื่อว่าหลายท่านได้ยินข่าวได้ทราบข่าวนะครับ

ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้มีข่าวคราวว่าท่านเจ็บป่วยอะไร ใช่

แล้วผมก็ยังไม่เชื่อด้วยว่าท่านอายุหกสิบแปดแล้วเหรอ

แต่ว่าที่สุดแล้ววันนี้ดรสุรินพิษสุวรรณ
ตำแหน่งล่าสุดของท่านเป็นประธานสถาบันออกแบบอนาคตประเทศไทย
และเป็นอดีตเลขาธิการอาเซียน

วันนี้ท่านถึงแก่อนิจกรรมอย่างกระทันหันนะครับ

แล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลรามคำแหงนะครับ
โดยดรสุรินพิษสุวรรณ มีอาการหัวใจวายเฉียบพลันนะครับ
ว่าวันนี้ช่วงค่ำที่ผ่านมาก็มีญาติแล้วก็นักการเมือง
มารอรับศพเพื่อนำไปฝังตามหลักศาสนาอิสลาม
ที่มัศยิตท่าอิดจังหวัดนนทบุรี
พิธีจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสามนาฬิกานะครับ
จากการเปิดเผยของน้องสาวของดรสุรินบอกว่า
รสุรินเพิ่งเดินทางกลับจากการไปเยี่ยมมารดาที่ป่วย
เข้ารับการผ่าตัดอยู่ที่โรงพยาบาลที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
แล้วก็กลับมาถึงกรุงเทพเมื่อวานนี้
จนกระทั่งวันนี้ช่วงบ่ายเนี่ย

ภรรยาก็เลยเรียกรถพยาบาลให้มารับตัวไปโรงพยาบาล
รถพยาบาลของโรงพยาบาลรามคำแหงก็มารับตัวไปนะครับ
โดยภรรยาบอกว่าแพทย์ที่มากับรถฉุกเฉินได้พยายามช่วยชีวิต
ด้วยวิธีการต่างอยู่ประมาณ๑ชั่วโมงครับคุณเดี๋ยวมาสอน
แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้
กลางความเสียใจของครอบครัวเพราะว่าทุกคนก็ช็อกแล้วครับ
เนื่องจากเป็นการจากไปอย่างกระทันหันมาก
ท่านนับถือศาสนาอิสลาม เข้าสู่แวดวงการเมืองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราช
สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ ได้รับเลือกตั้งเข้ามาในสภาผู้แทนราษฎร
ติดต่อกันถึงเจ็ดสมัย เคยเป็นเลขานุการของท่านชวนหลีกภัย
ขณะดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ต่อมาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
และเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และหลังจากนั้นท่านก็ได้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการอาเซียนค่ะ
เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อย
เพราะว่ามีการส่งชื่อไปยังรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนช่วงปลายเดือนกรกฎาคม
แล้วก็ได้รับการรับรองจากชาติสมาชิกอย่างเป็นทางการ
ในการประชุมผู้นำอาเซียนที่สิงคโปร์เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งก็มีกระแสข่าวว่าท่านดรสุรินทร์อาจจะกลับมาในแวดวงการเมือง
ท่านเตรียมตัวลงสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นด้วยนะคะ
ท่านก็พูดถึงเรื่องนี้ว่ามันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีแล้วก็ท่านอยากสนับสนุน ให้มุมมองแง่คิดเอา
บอกว่าดรสุรินทร์วันนี้หัวใจวายเฉียบพลันช่วงประมาณบ่ายๆเนี่ย วันนี้คุณเขมมาสอนไปงานที่ความจริงดรสุรินทร์ต้องไปเป็นประธานเปิดงานนะ
เป็นงานที่ผลักดันสนับสนุนธุรกิจฮาล้านก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของชาวมุสลิมค่ะ
ท่านดรสุรินนับถือศาสนาอิสลามเป็นชาวมุสลิมก็ไปร่วมงานบ่อย
ดิฉันก็เจอท่านบ่อยในงานของศาสนาอิสลามแบบนี้ค่ะ

ใช่ค่ะก่อนหน้านี้สักประมาณชั่วโมงนึงยังยืนยันว่าท่านดรสุรินทร์จะไปเป็นประธานในงาน
แต่พอก่อนนี้ฉันจะขึ้นเวทีสักแป๊บหนึ่งก็ได้รับแจ้งมาว่าท่านป่วย
ไม่สามารถมาเป็นประธานในงานได้แต่พอเริ่มงานไปสักระยะหนึ่งค่ะ
หนึ่งในผู้บริหารของงานเนี่ยพูดบนเวทีเลย

ทุกคนตกใจมากคุณผู้ชมคือเพราะท่านกำลังจะมางานกำลังจะมาเป็นประธานอะ
คือผู้บริหารพูดบอกว่าคือท่านกำลังเตรียมตัวจะมางานของเรา
แต่ท่านป่วยซะก่อนแล้วท่านก็เนี่ยค่ะ
เสียชีวิตแล้วก็ภายในงานจุฬาราชมนตรีท่านอยู่ในงานด้วยนะคะ ครับ
แล้วท่านก็ตกใจค่ะ
คือทุกคนตกใจก็เลยลุกขึ้นยืนไว้อาลัยให้กับท่านดรสุรินภายในงานด้วย
ถ้าตามเวลาที่ทางญาติบอกเนี่ยที่ท่านเสียชีวิตคือ สิบห้านาฬิกาเจ็ดวินาทีนะฮะ สิบห้าจุดศูนย์เจ็ด นะครับ

นาทีนะฮะก็จะมีพิธีทางศาสนาพรุ่งนี้ช่วงบ่ายนะครับ
ก็มีหลายท่านที่แสดงความอาลัยกันนะครับ
คุณอภิษฎเวชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ได้กล่าวเสียใจต่อการจากไปของดรสุริน
เพราะนับเป็นการสูญเสียบุคลากรที่มีคุณค่า
ไม่ใช่เฉพาะสำหรับภักดิ์ประชาธิปัตย์เท่านั้น
แต่เป็นความสูญเสียของประเทศและสังคมโลก
เนื่องจากเป็นบุคคลที่พร้อมด้วยความรู้ความสามารถ
มีความมุ่งมั่นมีความมั่นคงในอุดมการ
นับวันหาได้ยากในแวดวงการเมือง
ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชา นายรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะคอสช.

โดยบอกว่าเป็นการสูญเสียบุคลากรที่สำคัญของประเทศไทยครับ